คุณผู้ชมวันจันทร์ตื่นมาตกใจเลยค่ะ
จริงนำเสนอไปแล้วนะคะเมื่อวานนี้
แต่เราขอขยี้นิดนึงเรื่องสักปาก
เพราะว่าล่าสุดนะคะคลินิกดังกล่าวเป็นของคุณนิกกี้พิตตี้เงินล้าน

แล้วลูกค้าเขาก็เยอะมากนะคะ
มีศัลยกรรมแบบครบวงจร

แต่ว่าลูกค้าคนนี้นะคะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ
ไปศักดิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ปรากฏว่าเกิดเอฟเฟค

คือน้องออกอะเธอเอาพูดตรงมีเพื่อนไปสักปากกันเยอะ

คือมันเป็นแบบเทรนด์ผู้หญิงสมัยนี้ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้คุณนิกกี้ก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าไม่ได้จะทอดทิ้ง

คือตัวนางเองตอนนี้ก็ติดเชื้อที่หน้าอกด้วย
เพราะให้นมลูกอยู่ คือเลยไม่ได้ดูแล คือด้วยความ หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า
แล้วทำไมนิกกี้ไม่ให้ความช่วยเหลือ ลูกค้าหรือว่าคนไข้ตั้งแต่ตอนแรก
ด้วยความว่ามีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ในเรื่องของการรับประทานยาหรือวิตามินอะไรก่อนมา
ศัลยกรรมก่อนมาฉีดปากสักปากในครั้งนี้นั่นเองนะคะ
คือมีการถามแล้วเพราะฉะนั้นนิกกี้ก็บอกว่า
งั้นคุณไปตรวจมาก่อนดีไหมว่าคุณแพ้จากอะไร
เพราะว่าทางร้านของเขาเองเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าของเขาสะอาดแล้วก็ปลอดภัย
และเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกที่เขาทำนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ทำ
ลูกค้าคนอื่นก็แฮปปี้มีความสุขกันดีกลับบ้านไปว่าอย่างนั้น
คือจริงเล่าให้ฟังมันโยงกับเรื่องที่จังหวัดเลยไงคะคุณผู้ชม
ที่แบบว่าไปศักดิ์ผู้หญิงสี่คนแล้วก็เสียชีวิตเลย
แค่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบต้องระวังมากขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสักตัวสักคิ้วสักปากนะคะ
ก็ท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงนะคะอย่าหยุดสวย

ถ้าเราหาที่แบบไปทำไม่ดีไม่เวิร์คพอ